ส่วนเรื่องของการแข่งขันวอเล็กบอลอาเซียนกลางปีนะครับ

ในการอุ่นเครื่องกับทีมจากญี่ปุ่นนะครับ
เพื่อ เช็คร่างกายแล้วก็ฟื้นฟูสภาพร่างกายของนักกีฬาครับ
เมื่อวานครับก็ลงฝึกซ้อมเตรียมความพร้อม
ก่อนการแข่งขันอาเซียนกลางปีครับ
กันยายนที่จังหวัดนครราชศรีมา

แล้วก็จะทำการอุ่นเครื่องกับทีมโทเร่

โดยเปิดให้กับสื่อบัญชนไปเก็บภาพด้วย
ซึ่งผลก็เป็นโทเร่เอาชนะไปได้สามต่อหนึ่งเซต จริงๆแล้วมันเป็นช่วงของการเริ่มต้นของกา
นะครับเพราะว่าเราทำศึกมาเยอะตั้งแต่ตั้งแต่ บี เอ็น แอล มานะครับยาวมาแล้วก็
มาถึงชิงแชมป์เอเชียนะครับ เพราะฉะนั้นร่างกายนักกีฬาค่อนข้างที่จะกรอบนะครับ เพราะฉะนั้นเราเป็นเรื่องของการพักฟื้น แล้วก็เรื่องของการสร้างสมรรถภาพ
ซะมากกว่านะครับเพราะว่าเรามีเป้าหมายใหญ่เราอยู่เพราะฉะนั้นการเตรียมร่างกายมีความสำคัญมากแต่ว่าเราก็ไม่ทิ้งนะครับรายการนี้เราก็พยายามประกอบทีมให้เร็วที่สุด

ส่วนคนที่ไม่มีชื่อจากชุดชิงแชมป์เอเชีย
ก็คือนุสราต้อมคำแล้วก็ยุพาสนิทกลางนักกีฬาก็จะออกเดินทางนะครับจากการกีฬาแห่งประเทศไทยไปที่จังหวัดนครราชสีมาในช่วงสายวันนี้เวลา สิบโมงเช้าส่วนวอลเลย์บอลชายครับชิงแชมป์เอเชียที่อิหร่านนะครับเมื่อวานนี้ทีมไทยลงเล่นรอบ
ถึงสิบหก เจอกับทางคูเวทหนุ่มไทยก็อาศัยนะครับ
เสิร์ฟที่หนักหน่วงแล้วก็ขึ้นบล็อกแล้วก็ตีได้อย่างแม่นยำกว่านะครับ
ชนะไปสามเซตรวด ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบหก นะครับ
ทีมไทยชนะไปสองนัดมีหกคะแนนนะครับก็รวมคะแนนจากรอบแรกมา
ผ่านเข้าไปเล่นในรอบจัดอันดับเก้าถึงสิบสองแน่นอนแล้วครับ
ในรอบสองเนี่ยนะครับจะพบกับอินโดนีเซียในเวลาสิบแปดนาทีสามสิบนาที
ทางหน้าจอไทยรัฐในเวลาตีสองครับ